คุณผู้ชมคะมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
ชาวเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังให้ความสนใจ
หนุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนราชมงคลล้านนาเชียงใหม่

แต่ว่าเขาใช้เป็นดินสอวาดภาพหลายเส้นนะคะ

แล้วก็ร้องเพลงพระราชนิพลได้ภัยร้อมากเลยค่ะ
นี่แหละค่ะคือภาพวาดลายเส้นที่นายพรมพัฒน์

นักศึกษาชั้นปีสามอายุยี่สิบนะคะ
นักศึกษาสาขาทัศนศิลป์คณะศิลปกรรม
และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
บรรจงใช้ปากวาดภาพลายเส้นแบบนี้ค่ะ
เก่งมากจริง คุณแม่คือคุณแม่ณัฐยาพักนะคะ แป๊บเดียวเองอะ
ก็เล่าให้ฟังว่าตัวน้องพรมพัฒน์เนี่ยพิการแขนขาผิดรูปมาตั้งแต่เกิด
ต้องนั่งรถวิวแชร์ไปเรียนหนังสือ

ลูกชายไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในบางเรื่องนะคะ
แต่เรื่องการวาดภาพการเขียนชอบมาก

หลังจบม หก ก็มาสอบเข้าเรียนต่อ
ที่สาขาทัศนศิลป์คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา
ก็สอบเข้าเหมือนนักศึกษาทั่วไปเลยนะคะ

คือเลือกเรียนได้ตามที่ชอบเลยนะคะ

ที่ผ่านมาได้รางวัลเยอะแยะเลยคุณผู้ชม
เมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปีที่แล้ว

นักศึกษาพิการประเภทความพิการทางร่างกาย
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
สร้างความปราบปลื้มให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ
นอกจากน้องจะเก่งเรื่องของการวาดภาพด้วยปากแล้ว

ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
เป็นนักร้องประจำวงดนตรีของทางมหาวิทยาลัยด้วยค่ะเนี่ย

ตอนนี้ชาวเชียงใหม่ชื่นชมมาก
แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งประเทศค่ะ

หมู่มวลวิหกบินหกมาแต่รังนอนเข้าใจที่ทอนลิ้นทองบัวบาน เนี่ยแค่ท่อนเดียวยังแบบ

ตั้งแต่เล่าข่าวมาตั้งแต่ต้นข่าวที่คุณเขมสอนเล่าเนี่ย
เขาหน้าเขายิ้มตลอดเลยนะ เขาดูมีความสุขกับชีวิตมากๆ โอ้โหน่าชื่นชมค่ะ ใช่ค่ะ